ชาวบ้านในจังหวัดยาลานะคะช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
ก็เลยยึดอาชีพเสริม ครับ
ปั่นซาเล้งไปแห่ไข่มดแดง
เพราะว่าในพื้นที่นะคะขายได้กิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท
แต่ทีนี้หลังจากที่หาไข่มดแดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
กลับออกมารถซาเล้งของตัวเองถูกเผา
เสียหายทั้งคันเลยนะคะเขาสงสัยว่ามันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านตะโลสารี
เขตรอยต่อระหว่างหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่นะคะ

คนร้ายรอบวางระเบิดเผารถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หรือว่าซาเล้งจนไหม้เสียหายทั้งคันค่ะ
นายภาษีศรีแก้วเจ้าของรถเล่าให้ฟังบอก
ตัวเองมีอาชีพหาของป่าขาย
เดินทางมาจากตัวเมืองยาลามายังพื้นที่บ้านตะโลสารี
เพื่อมาหาไข่มดแดงในช่วงฤดูร้อน
ซึ่งจะขายได้ดีกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถซาเล้งมานี่แหละค่ะ
จอดริมถนนเรียบแม่น้ำปัตตานีแล้วก็เข้าไปหาไข่มดแดง

รถถูกเผารถถูกเผาตกใจรีบวิ่งออกมาดูนะคะ
เห็นรถถูกไฟไหม้ลุกทั้งคันแล้วก็เสียหายหมดเลยค่ะ
จอดไว้เข้าไปดูมดแดง แป๊บเดียว ครับ
ชาวบ้านบอกว่าไฟไหม้ ออกมาดูไหม้หมดครับ

เราอยากอยากจะบอกอะไรไหมครับ ยังไงครับ เหตุการณ์นี้ถ้า ไม่เกิดกับชาวบ้านก็เกิดกับเจ้าหน้าที่ ครับ กับเหตุการณ์เนี้ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือเรื่องของการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่